แล้วก็ใกล้เข้ามาเต็มทีค่ะการว่ายน้ำข้ามโขงของคุณโตโน่ภาคิน
เขาจะจัดงานวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม
แต่ก็ต้องบอกว่ายิ่งใกล้เท่าไหร่ข้อมูลที่ในโลกออนไลน์มีการเปิดเผยออกมา
ก็กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาอีกนะคุณนัทพงศ์ ครับ
ล่าสุดที่มีการเปิดเอกสารเตรียมการจัดงาน สามสิบสาม รายงาน
แล้วก็มีสรรพกำลังหลายหน่วยงานมาร่วมทำกิจกรรมนี้
ก็เกิดคำถามขึ้นมาค่ะว่าโอ้ใช้เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานแบบนี้
เอางบประมาณจากส่วนไหนนะคะเนี่ยค่ะเหตุการณ์เอ่อเรื่องดราม่าเรื่องนี้
มาจากที่ผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งนะคะซึ่งเป็นสื่อมวลชนประจำจังหวัดนครพนม
โพสต์เอกสารสรุปการประชุมรายละเอียดการจัดเตรียมงาน สามสิบสาม รายการ
ก็มีชื่อหน่วยงานที่รับผิดชอบเยอะเลยนะคะอย่างเช่นจัดรถพยาบาล
พร้อมแพทย์ติดตามทีมว่ายน้ำชุดป้องกันภัยทางน้ำ
การจัดเวทีแสงสีเสียงคณะนางรำอาหารการจัดการจราจร
รถรับส่งรถนำขบวนจัดระบบกระแสไฟแล้วก็ประปานะคะ
คือผู้โพสต์เนี่ยโพสต์รายการตรงนี้แล้วก็บอกว่า
โอ้รัฐมนตรีเห็นยังต้องสะอึกอลังการงานสร้างมาคนเดียว
หรือยกทั้งกองร้อยจริงโพสต์ยาวกว่านี้
ฉันขออนุญาตอ่านเป็นบางส่วนแล้วกันเพราะว่าเขาตั้งคำถามค่ะ
โพสต์บอกว่าใครเป็นคนจ่ายเงินจ้างเป็นเงินของใครนะคะ
ตรงนี้คือที่เขาตั้งคำถามชาวโซเชียลบางรายเนี่ย
ก็บอกว่าน่าจะเอาเงินส่วนนี้ไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
ว่าขาดแคลนจะเกิดประโยชน์มากกว่ามาจัดอีเวนต์
อันนี้คือสิ่งที่มีการพูดถึงกันในโลกออนไลน์นะคะ
วันนี้เราไปหาคำตอบให้ค่ะ คุณนรินทร์วัฒนวรางกูลหรือคุณเมย์นะคะ
รัตนวรางกูลนะคะหรือคุณเมย์ผู้จัดการส่วนตัวของคุณโตโน่เนี่ย
ได้ชี้แจงเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมผ่านทางอินสตราแกรมส่วนตัวของเธอ
ชี้แจงบอกว่าเอกสารที่เผยแพร่เป็นเอกสารชุดแรก
ตอนที่เข้าไปคุยกับจังหวัดนครพนมเพื่อหารือความร่วมมือ
ว่าหน่วยงานไหนสนับสนุนอะไรได้บ้าง
แต่ละหน่วยงานได้อนุเคราะห์อุปกรณ์ที่มีอยู่แล้วเพื่อช่วยจัดงานค่ะ

ทางทีมงานของโตโน่จะเป็นผู้จัดหามาด้วยตนเอง

สิ่งไหนมีหน่วยงานช่วยเหลือก็ขอบคุณ

เพราะเจตนาคือการให้เป็นเป้าหมายสำคัญ
ส่วนงบว่าจ้างออร์แกไนซ์นั้นได้มาจากสปอนเซอร์

ไม่ได้ใช้งบประมาณแต่อย่างใด
อันนี้เป็นคำชี้แจงจากผู้จัดการส่วนตัวของคุณโตโน่นะคะ
ซึ่งชี้แจงผ่านทางอินสตาแกรมค่ะ
ขณะที่รองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองนครพนม
คุณวชิรเชษฐกิติพรสิริกุลบอกว่า
เทศบาลถือเป็นเจ้าภาพหลักร่วมกับจังหวัดนครพนม
เทศบาลมีความพร้อมในการจัดเตรียมสถานที่
มีอุปกรณ์อยู่แล้วไม่ได้ใช้งบประมาณของหลวง
ไม่ว่าจะเป็นเวทีเครื่องเสียงหรือนางรำ
เป็นความสมัครใจของผู้เข้าร่วมกิจกรรม
กิจกรรมนี้เป็นการกุศลที่ควรสนับสนุน

เป็นภารกิจที่เราแทบไม่ได้ใช้เงินงบประมาณอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเป็นสิ่งของที่เรามีอยู่แล้วนะครับ

ก็สมควรที่จะสนับสนุนกิจกรรมครั้งนี้นะฮะ
เพราะว่ารายรับทั้งหมดเห็นว่า
นำไปมอบให้สองโรงพยาบาลเพื่อซื้อเครื่องมือทางการแพทย์
ก็ ใกล้เข้ามาทุกทีค่ะ ยี่สิบสอง ตุลาคม ฮะ อืม
ที่คุณโตโน่จะว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงไปนะคะครับ